วันนี้นะคะพาไปดูคลิปน่ารักกันบ้างดีกว่า
แมวกับปลาย่างเนี่ยเป็นของคู่กัน
แต่แมวปลาย่างบางทีเป็นอาหารของคนไง
ไปดูซิว่าเจ้าแมวเขาจะทำยังไงกับปลาย่างที่ล่อตาล่อใจค่ะ

เหมียวหิว เหมียวหิวแต่ว่าอยู่บนจานโต๊ะข้าวคนไงคะ
ก็เลยแบบแหมขอเอามือจองไว้แม่
จอง ก็ไหนๆให้เหมียวอยู่ในห้องด้วยเหมียวก็อยากร่วมโต๊ะด้วย
ใช่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปจากญี่ปุ่นนะคะ
ก็เป็นภาพความน่ารักแสนสนของแมวในบ้าน

หลังจากที่เธอวางปลาย่างไว้บนโต๊ะ

คืออย่างน้อยรู้ว่าถ้าแตะไว้เธอก็กินไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ เพราะมีเท้าฉันแปะเอาไว้อยู่

มีแบบล้มเลิกไปแป๊บหนึ่งก็ไม่เอาเอาใหม่แปะ

ว่าแมวเหมียวได้กินหรือเปล่านะคะตอนหลังจากคลิปนี้
แกล้งแมวเถอะเอาจริง วางล่อหน้าขนาดนั้น
แต่น่ารักเนาะเขาก็ดูแบบ ว่า ขอฉันเถอะ น่า รัก
เออฉันหิวอะไหนก็ให้ร่วมโต๊ะแล้วอะทำไมต้องใจร้ายอะ

ไหนก็ไหนแปะสักขนาดนั้นก็ให้กินไปเลยแล้วกัน
จริงเป็นเราเราก็คงให้ตัดส่วนตรงนั้นอะ
ตัดให้ครึ่งหนึ่งเลยถ้า แตะทั้งอุ้งเท้าขนาดนั้นแล้วแบ่ง กันคนละครึ่ง